ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ
นะครับหรือว่าผู้ประกอบการเศรษฐกิจในรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ครับ
เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีตลาดหลักทรัพย์แห่งที่ สาม รองรับแล้ว
เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับรองนายกเศรษฐกิจนั้น
สั่งให้กลตเนี่ยลองไปศึกษาดูลู่ทางครับว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้น
มีมากน้อยขนาดไหนครับ
นายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ตรวจเยี่ยมสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์

พร้อมมอบหมายให้กรตหาช่องทางระดมทุน
เพื่อสนับสนุนและเข้าไปดูแลให้สตาร์ทอัพ

เช่น จัดตั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งใหม่
ซึ่งกำหนดทุนจดทะเบียนสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาท
ขณะเดียวกันต้องกำหนดคุณสมบัติของนักลงทุน
ที่จะเข้าลงทุนในตลาดแห่งนี้
ความเสี่ยงสูง โดยกำหนดให้ศึกษาแล้วเสร็จภายใน สาม เดือน ก่อนดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รองนายกรัฐมนตรีมั่นใจว่าหากมีตลาดทุนเฉพาะกลุ่มสตาร์ทอัพจะมีบริษัทเกิดขึ้นใหม่ และเกิดการระดมทุนมากยิ่งขึ้น
เพราะธุรกิจเหล่านี้ต้องการเงินทุน
และการร่วมทุนอีกจำนวนมาก
เราสามารถรุกได้นะใช้ proactive approach เนี่ย ดูเลยว่า ใน sector เหล่านั้นที่เราต้องการเอาเข้ามาเนี่ย มีบริษัทอะไรบ้างที่กำลังก่อโตและสร้างขึ้นมา แล้วเราก็ ไปพบเลย ไปเชิญชวนให้เขาเข้ามา
คือ การพยายาม structure ตลาดทุนของเราเนี่ย ให้ประกอบด้วยความหลากหลายของอุตสาหกรรมและธุรกิจ
ซึ่งสอดรับกับทิศทางของการพัฒนาประเทศ
รองนายกรัฐมนตรียังมอบหมายให้กลต.
เข้าไปวางหลักเกณฑ์การจดทะเบียนหลักทรัพย
ให้สอดคล้องกับนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
โดยเน้นหาบริษัทจดทะเบียนใหม่ที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย

และรองรับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐอีกด้วยครับ